สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้นะครับที่เก่าเวลาเดิมนะครับ

ต้องมีการออกกำลังกายออกกำลังกายแบบไหน
ต้องเชิญชมได้เลยครับ
จิตแจ่มใสมาแม่แม่แม่บรรดาสาวๆขาเด้งทั้งหลาย
เต้นเพลินจนลืมดินลืมฝุ่นเลยนะ
ทิศเป้เห็นแล้วเป็นห่วงเต้นพอประมาณนะครับ
อย่างเราต้องรักษาพื้นที่

อย่าใกล้นะเดี๋ยวแม่เดทเอานะ
เต็มเกมเช้าแล้วนะน้องหมาบอกแล้ว

เห็นไหมเสถลาอย่างที่เห็น
วัวนะน้องไม่ใช่ของเล่น

เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่มีความรัก

สวนอินฟาเชเบิลไอแลนด์
ในโอลองกาโปประเทศฟิลิปปินส์
สบายตาสบายใจ

ริงๆ มาดูศาลพระภูมิยุคใหม่นี่แหละครับ สี่จุดศูนย์ จ

บ้านสว่างสวัยถูกใจเจ้าที่

แม่ถ้ามีไวไฟให้ท่านเล่นเฟซบุ๊คไลฟ์ไปด้วย

ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ